ตามความคืบหน้าคดีฆ่าโบกปูนฝังดินสองชายหญิงกันหน่อยนะครับ
นี่ฮะวันนี้พบตรลงพื้นที่เองเลยนะฮะ
หลังจากชาวบ้านไปเจอนะครับพื้นที่ป่าชุมชนตำบลทุ่งอรุณ
ที่บ้านปอพรานหมู่หนึ่งตะมนต์ทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ว่าเอ๊ะหลุมอะไรแปลกตอนที่มาหาเห็ดกันนะฮะ
สุดท้ายลองขุดดูเนี่ยเจอศพผู้ชายกับผู้หญิง
โบกปูนฝังเอาไว้ ผู้หญิงมีร่องรอยของ
รอยสักต่างแล้วมีซิลิโคนที่หน้าอกด้วย
เดี๋ยวต้องสืบจากซิลิโคนด้วยนะครับ วันนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

ที่ลงพื้นที่ไปนะครับรองพบตรนะครับ
ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับไปตรวจสอบความคืบหน้าคดีนี้
ไปจุดที่เจอศพด้วยนะฮะที่ถูกฆ่าเปลือยแล้วก็โบกปูน
ฝังดินเอาไว้ คือตอนที่ลงพื้นที่อยู่เนี่ย
ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อสายฝนเป็นผู้หญิงนะฮะ มาให้เบาะแส
แล้วพาไปดูกองขยะห่างจากจุดที่เจอศพห้าสิบเมตร
สายฝนเนี่ยบอกว่า เมื่อยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะ
ช่วงหกโมงเย็นนะก็คือสักประมาณ สี่ห้า วันก่อน
ก่อนจะเจอศพเมื่อวานนี้ ตอนนั้นเธอขี่จักรยานยนต์ผ่านถนนใหญ่
แล้วเลี้ยวเข้ามายังถนนที่เจอหลุมฝังศพนี่แหละ
วันนั้นจำได้ว่าเห็นรถตู้สีบรอนคันหนึ่ง
ทะเบียนนี้จำเลขไม่ได้นะแต่รู้แค่ว่าเป็นทะเบียนกรุงเทพนะ
ฟิล์มมืดทึบเลยมาจอดอยู่ข้างกองขยะ
แล้วหันหน้าไปทางจุดที่เธออยู่เธอก็แปลกใจอยู่
สักสี่สิบนาทีผ่านไปเธอขี่รถกลับมารถ
รอบนี้นะฮะรถเปลี่ยนทิศนะครับเอาท้ายรถเนี่ยจอดเข้าป่า หันหน้ารถออกถนน
เธอก็ไปจอดรถเทียบข้างรถตู้คันนั้นเพื่อจะดูว่าเอ๊ะเข้ามาทำอะไร
แต่มองไม่เห็นคนฟิล์มมันมืดมากก็ยังคิดว่าเออสงสัยนักท่องเที่ยวมั้ง
อาจจะมาจอดถ่ายรูปหรือเปล่าหรือมาทิ้งขยะก็ได้
แต่เธอก็ไม่ยืนยันนะว่านี่คือคนก่อเหตุหรือเปล่า
แต่มันเป็นรถที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
พอเห็นว่าตำรวจมารองพบตรมาตามคดีกันในวันนี้

สีบอลตัวเอง ใช่พี่ก็ว่าเขาเอาขยะมาทิ้งแล้ววะ
พี่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรไงเพราะว่าส่วนมากคือ
เขาจะเอาขยะมาทิ้งกันครับแต่ทีนี้พี่ก็เลยขี่รถผ่านไปผ่านไปที่นี่
พอผ่านไปเสร็จพี่ก็ซื้อกับข้าว
ก็ยืนคุยเล่นกับแม่ค้าตั้งนานคันตัวเองก็ใช้ประมาณประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
พี่ก็ย้อนกลับมาอีกย้อนกลับมาทีนี้
เขาหันหน้ารถออกมาทางถนนใหญ่
คือเบี่ยงเบี่ยงตูดรถเข้าไปทางทางป่านิดนึงอะ
ขณะที่ทางรองพบตรนะครับ

บอกว่าชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปเจอปลอกกระสุนสามปลอก
และหัวกระสุนด้วยนะครับห่างจากจุดเจอหลุมศพหนึ่งเมตร
ทำให้เชื่อว่าคนร้ายน่าจะลงมือก่อเหตุที่จุดนี้นี่แหละนะ

เพราะจุดเจอศพไม่ใช่เส้นทางที่คนทั่วไปจะขับรถผ่าน
หรือว่าจะผ่านมาง่ายเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะฮะ
ในการที่จะไปตรวจสอบเรื่องของชนิดปืน
แล้วก็จะไปดูว่าเป็นปืนของใคร
คงต้องใช้เวลาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ในการไล่ตรวจสอบ
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องเป็นการเตรียมการไว้ก่อนแล้ว
เพราะต้องเอาปูนซีเมนมาโบกอำพลางด้วย
คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมแต่ยังตั้งปมการก่อเหตุไม่ได้นะครับ
รองพบตรบอกจนกว่าจะรู้ว่าผู้ตายคือใคร
แต่การจะหาตัวคนก่อเหตุไม่น่าจะใช่เรื่องยาก
ผลชนะสูตรออกมาณขณะนี้นะครับยืนยันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้หญิงชาวไทยนะฮะเป็นคนไทย
แล้วก็ถูกยิงที่เบ้าตาหนึ่งนัด ศพของผู้หญิงคนนี้พบว่าเธอศัลยกรรมหน้าอก
จมูกด้วยนะแล้วก็จัดฟันด้วย
มีศักดิ์ที่ริมฝีปากด้วยนะฮะ

เผื่อใครที่ตามหาญาติ
ที่มีลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ

ศพผู้ชายไม่ใช่คนเอเชียนะฮะอ่า

เมื่อไม่ใช่คนเอเชียก็แน่นอนว่าต้องไม่ใช่แรงงานต่างด้าวแน่แน่ นะ ค่ะ
ไม่ใช่กัมพูชาลาว
นะหรือว่าพม่าที่มาอยู่ในไทยแน่นอนคนไทยไม่ใช่นะฮะ
ศพผู้ชายเนี่ยถูกยิงศีรษะสองนัด

ซึ่งคาดว่าต้องถูกทำร้ายก่อนด้วย
เพราะมีซี่โครงหักสิบเอ็ดซี่
คาดว่าทั้งคู่เสียชีวิตมาแล้วถูกฝังอยู่ตรงนี้เนี่ย
น่าจะไม่ต่ำกว่า สองถึงสี่ สัปดาห์

ที่น่าสนใจก็คือเบาะแสเรื่องของรถที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
มีรถต้องสงสัยนะขณะนี้ที่ชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นเนี่ย

อย่างเมื่อวานคนเลี้ยงวัวนะที่ให้ข้อมูลกับเราด้วย
บอกว่าสัปดาห์ก่อนก่อนจะเจอศพ
ช่วงสักสายสายเห็นกระบะแข็บสีบรอนคันหนึ่งไม่ยกสูง
ขับมาตามถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านดอนไพร
หายเข้าไปสักสามสิบสี่สิบนาที
ถึงขับออกจากหมู่บ้านนี่ก็คันนึงแล้วนะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งก็สายฝนเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะ
ที่รองพบตรมาแล้วมาให้ข้อมูล
แต่คนนี้เห็นรถตู้ที่เข้ามาตรงกองขยะใกล้กับจุดเจอศพ

นี่ก็บอกว่าช่วงเที่ยงครึ่งยี่สิบแปดกรกฎาคม
ได้รับแจ้งว่าเจอหลุมศพเนี่ย
เขากับลูกบ้านก็เดินออกมาจากหลุมศพเมื่อมาถึงถนน

แล้วไปจอดตรงทางเข้าสำนักสงร้างอยู่ประมาณสิบนาที

พอรู้ว่ามีคนเจอหลุมศพแล้วมีใครขับมาดูหรือเปล่า

มีชาวบ้านที่มาแจ้งกำนันตำบลทุ่งอรุณอีก
บอกมีวัยรุ่นเห็นรถต่างพื้นที่ต่างถิ่น
ขับมาจอดแถวจุดที่เจอศพเมื่อสี่โมงเย็น
แต่ว่าเจอเนี่ยเดือนกว่าแล้วนะ
โอ้โหนี่อีกคันนี้เป็นเดือนเลย
จำสีจำรุ่นไม่ได้รู้แค่ว่า

กำนันบอกว่าส่วนจุดที่เจอปลอกกระสุนปืน
ถ้ายิงจากตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสน้อยที่ชาวบ้านจะได้ยิน
เพราะเป็นป่ารกทึบไม่มีหมู่บ้านอยู่แถวนั้นเลย
นานชาวบ้านเข้ามาทีเป็นป่าชุมชน

นานมาแล้วก็เคยมีเหตุเผานั่งยาง

เป็นคู่อริกันนะไม่ถูกกันเป็นนักเลง
เส้นทางที่เกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นไปเสพยาบ้าง

แต่ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับสองศพนี้หรือเปล่า

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เขาบอกเขาไม่เคยได้ยินเสียงปืนจริงนะ
ถ้าเกิดตำรวจสันนิษฐานว่าเออเจอปลอกกระสุนปืน

ผู้ก่อเหตุไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่
เพราะมันมีจุดที่เปลี่ยวลับตาคนมากกว่านี้อีกนะ

มันน่าจะไปจุดที่มันเปลี่ยวและรับตาคนมากกว่านี้อีกนะ

ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้ใครมาเจอเลยเนี่ย

อย่างตรงที่ฝังยังเป็นจุดที่ชาวบ้านมาหาของป่ามาหาเห็ด

วัดป่าร้างแถวนี้มีมีซ่วมอยู่มีพวกบ่อเกลอะ

คืออย่างตรงนี้เขาไม่ผ่านเพราะว่าเขากลัวผี

นี่ฮะเหลือแต่เศษซากพวกนี้ฮะ
ที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไป ไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ไกลเหมือนกันเนาะจากนี่ไปที่จุดเกิดเหตุ มันก็อาจจะไม่ได้ยินแต่ถ้าเป็นสัญจรที่ถนนรถเราได้ยินปกติครับ เปรียวเปรียวครับผู้มาหาเห็ดมันกลัวส่วนมากมันกลัวผมหาเห็ดกลัว ถ้ามาคนตรงคนไม่เข้ากันมาหรอก อืมอืมอืม สำหรับตัวพ่อเองคิดว่าคนใน
มีข้อมูลเรื่องรอยสักที่ข้อมือขวาของศพหญิงสาวเพิ่มเติมนะครับ
ว่าน่าจะผ่านการแก้ลายมานะฮะที่ข้อมือด้านขวานะครับ
เป็นรูปนกแก้วมีสร้อยเชื่อมประสานไปที่ลายศักดิ์พระพิคเนธ

แล้วคาดว่าน่าจะแก้ไลน์มาแค่
ประมาณสี่ห้าวันด้วยนะครับ

เพราะหมึกเนี่ยยังเข้มยังไม่กลืนกับผิวหนังเลย
นี่ฮะ สืบจากรอยสักก็ต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับ
รองพบตรบอกว่ายังไม่มีข้อมูลเรื่องซิลิโคนที่เสริมหน้าอกของศพผู้หญิงนะครับ
ซึ่งถ้าไปสืบค้นตรงนี้ได้เนี่ย
ก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มได้ว่าผู้ตายเป็นใคร

เพื่อจะไปตรวจสอบกับร้านหรือว่าคลินิกหรือสถานพยาบาลที่เขาไปเสริมหน้าอก
ซิลิโคนของผู้ตายเนี่ยฮะจากศพผู้หญิงเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราคุยกับนายแพทย์จักรภาษณ์มโนนุกุลนะฮะหรือว่าหมอจิ๊บ
ก็นำตัวอย่างของซิลิโคนเสริมหน้าอกสองแบบมาให้ทีมข่าวของเราดูนะครับ
จะระบุบริษัทระบุรุ่นแต่ไม่เก็บข้อมูลว่าผ่าตัดให้ใคร
ถ้าจะสืบอย่างนี้อันนี้อาจจะยาก แต่ถ้าแบบมีชิปเหมือนกับของศพหญิงสาวที่เจอ
หมอจิ๊บบอกตรวจสอบได้เลยนะด้วยเครื่องสแกน แม้จะอยู่ในร่างกาย
หากเกิดปัญหาเนี่ยจะทราบรุ่นทราบยี่ห้อ ทราบวันผ่าตัดทราบชื่อลูกค้า
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลความลับ กรณีคดีนี้ตำรวจสามารถประสานไปยังบริษัท
เพื่อยืนยันอัตลักษณ์บุคคลได้ว่าผู้ที่ฝังซิลิโคนผ่าซิลิโคนแล้วเสริมเข้าไปตรงนี้เนี่ย
คือใคร ซิลิโคนที่มีชิปในเอเชียนิยมศัลยกรรมในประเทศเกาหลีแล้วก็ไทยนะครับ
ผลิตมาประมาณเจ็ดปีแล้วหมอจิ๊บบอกเริ่มเข้ามาในไทยช่วงห้าปีที่ผ่านมา
แต่ละปีในไทยผ่าตัดศัลยกรรมซิลิโคนแบบมีชิปประมาณหนึ่งพันคู่
มีคนทำน้อยเพราะราคามันสูงเฉพาะต้นทุนเนี่ยอันนี้แค่ต้นทุนอย่างเดียวนะ ค่ะ
ก็คู่ละห้าหมื่นแล้วยังไม่รวมค่าผ่าตัดนะครับ
ถ้าเราเอามาสแกนในซิลิโคนที่มีชิปที่จับคู่กับเครื่องสแกนอันเนี้ย
พอเราแตะปุ๊บจะอ่านมาเป็นตัวเลข สิบหก หลัก ซึ่งสามารถใช้อ้างอิงได้
แต่คนที่จะเข้าถึงข้อมูลอันนี้ได้จะมีเฉพาะตัวคนไข้เองซึ่งลงทะเบียนไว้
แพทย์ผู้ผ่าตัดที่เป็นคนลงทะเบียนซิลิโคนอันนี้กับทางข้อมูลของบริษัทใหญ่ผู้ผลิตเท่านั้นครับ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าทางบริษัทเก็บข้อมูลอันนี้หรือมีการลงทะเบียนข้อมูลอันนี้เอาไว้กับที่ไหนบ้าง
ทำให้แพทย์คนไข้และในกรณีอย่างนี้เราสามารถตรวจสอบไปที่ฐานข้อมูลของบริษัทได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะยากแล้วที่จะไล่ตรวจสอบว่าเธอคือใครนะครับ
ส่วนเรื่องของปูนที่ถูกโบกทับเอาไว้นะฮะในศพของชายหญิงคู่นี้นะครับ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านขายปูนในพื้นที่ ตำบล อำเภอคอนบุรีนะฮะ
รอยต่อกับตะบนทุ่งอรุณห่างจากที่เกิดเหตุแค่สิบกิโลเมตร
เฉพาะตรงร้านนี้นะฮะที่เราคุยด้วยบอกว่าช่วงสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่มีคนแปลกหน้ามาซื้อปูนเลยนะ คนคุ้นหน้าคุ้นตามาซื้อ
ซื้อแบบสองสามลูกก็มีเป็นช่างที่ซื้อทีละสิบลูกสิบห้าลูกก็มี
มันก็หลากหลายยี่ห้อ จากที่ติดตามดูข่าวคาดว่า
คนร้ายที่ถูกฝังปูนโบกปูนเอาไว้เนี่ย น่าจะใช้ปูนสำเร็จสักสองสามลูก
แบบผสมมาเลยนะลองฟังดูนะฮะ
คาดว่าเป็นปูนสำเร็จนะเพราะว่าอะไรครับพ่อ
ว่าถ้าร้องว่าจริงใครจะเอาทรายติดรถมาล่ะ
พอต้องใจปูนสำเร็จปุ๊บก็ เทปุ๊บแล้วก็เอาน้ำใส่เลยมันก็จบ
ก็ใช้ได้เลยไง
ถ้าเป็นปูนงานก่อสร้างโดยไปผสมทรายผสมน้ำอีกเนี่ยมันยุ่งยาก
ปูนสำเร็จเทน้ำใส่ผสมก็เทได้เลยประมาณอย่างนั้น
ส่วนเส้นทางป่าชุมชนตรงจุดที่เจอศพนะครับ
ช่วงค่ำนี่ก็เงียบจริงนะฮะ
นี่เราลองสำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
เงียบกริบเลยอย่างที่ชาวบ้านบอกอะ
เส้นทางนี้เขาไม่ได้ขับรถขี่รถผ่านกันเท่าไหร่
นอกจากมาหาของป่ามาหาเห็ดจริงนี่ฮะ
หมอหมูครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์จากมศวนะครับ
หมอหมูบอกว่าศพที่ถูกเทปูนทับก่อนเอาดินกลบอีกทีเนี่ย
เชื่อว่าวัตถุประสงค์หลักของคนร้ายเนี่ยต้องการอำพรางไม่ให้ศพส่งกลิ่นออกมา
ถึงขั้นทำลายศพเลยไหมหมอหมูบอกว่าปูนไม่สามารถทำลายบาดแผลบนร่างกายได้นะครับ
แม้ชั้นเนื้อเยื่อกับผิวหนังอาจจะถูกทำลายบ้าง
แต่ส่วนใต้ชั้นเนื้อเยื่อถึงกระดูกหรือว่ากระโหลกศีรษะไม่ถูกทำลาย
เขาถึงชนะสูตรแล้วเจอร่องรอยการถูกยิงได้นี่นะฮะ
ศพผู้ชายที่เน่าเปื่อยมากกว่าผู้หญิงก็เพราะว่าเขาอยู่ชั้นล่างนะ
มันเป็นเรื่องของจุลินทรีย์นอกร่างกายที่มาช่วยย่อยสลายเพราะเขาอยู่ติดกับพื้นดินมากกว่า
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยดูเน่าเปื่อยน้อยกว่าบางทีมันเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ
หรือเขาถูกฝังไม่พร้อมกัน ความจริงก็ฝังพร้อมกันนั่นแหละนะฮะ
แต่ศพผู้ชายเนี่ยเขาอยู่ด้านล่าง ใช่ค่ะ
อ่าหมอหมูก็เลยคลายข้อสงสัยเอาไว้ ส่วนเรื่องที่ว่า เอ๊ะทำไม เบื้องต้นบอกน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักสามวันเมื่อวานนี้ใช่ไหม อืม
แต่ต้องต้องคูณเรื่องของเวลาอีกหมอหมูบอกว่าการฝังดินการเน่าเปื่อยมันก็จะนานกว่าอยู่บนดิน
มันจะแตกต่างกันว่า ศพอยู่ในน้ำศพถูกฝังดินหรือว่าศพอยู่บนดินลักษณะการเน่าเปื่อยจะต่างกันใช่
อยู่ในน้ำก็จะอีกอย่างอีก ใช่ค่ะก็จะอีกแบบ
เพราะฉะนั้นพอขึ้นมาบนดินแล้วดูสภาพแล้วน่าจะสามวันคุณต้องคูณเข้าไปอีก
ถ้าอยู่ใต้ดินเนี่ยหมอหมูบอกต้องคูณแปด แสดงว่าสามแปดก็อาจจะยี่สิบสี่วันก็ประมาณอย่างที่ตำรวจบอกวันนี้
น่าจะถูกฝังถูกฆ่ามาแล้วสัก สามสี่ สัปดาห์
ค่ะเดี๋ยวค่อยคลี่ปมไปด้วยกันนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้